ของอร่อยที่จะพาไปชิมต้องไม่ธรรมดาด้วย
เพราะว่าเป็นเมนูเด็ดจากสาหร่ายสุดแปลก
จะแปลกและอร่อยขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
เช้าแบบนี้หลายคนอาจจะหิวกันแล้ว
วันนี้เราจะพาทุกคนไปชิมเมนูเด็ดจากสาหร่ายกันสักหน่อย
แต่รับรองได้ว่าเมนูจากสาหร่ายที่เราจะพาไปชิมนั้น
ต้องไม่ใช่สาหร่ายธรรมดาธรรมดาแน่นอน
เราจะพาไปชิมเมนูเด็ดจากสาหร่ายสุดแปลกกัน
แต่ละเมนูจะอร่อยขนาดไหนไปดูกันเลย
มาประเดิมกันที่เมนูเด็ดจานแรก
กับเจียวเตาสาหร่ายน้ำจืดผัดแสนอร่อย
มีใครรู้จักเจียวเตากันบ้างครับ
หรือที่เขาเรียกว่าสาหร่ายน้ำจืดครับ มาลองทำกัน
ขั้นตอนแรกนำเตาไปล้างน้ำเปล่าให้สะอาดครับ

แล้วนำกระเทียมกับพริกแห้งลงไปทอดให้กรอบแล้วแยกไว้ครับ
ขั้นตอนต่อไปใส่เตาลงไปผัดในกระทะ
ตามด้วยซอสหอย ซอสปรุงรส ผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลาครับ
ผัดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเลยนะครับ
แล้วตักใส่จานแต่งด้วยพริกทอดกับกระเทียมเจียวครับ
โอ้โห ดูแล้วก็น่าล้ำแต่แต่นะเจ้า
เมนูนี้มีชื่อว่าเจียวเต่า
หรือมีชื่อกลางก็คือสาหร่ายเตาผัดนั่นเอง
โดยเตาหรือเทานั้นเป็นสาหร่ายน้ำจืดชนิดหนึ่ง
ที่พบได้มากในแหล่งน้ำที่ไหลเอื่อยตามธรรมชาติ

สดจับตัวกันคล้ายเส้นได้
ถึงแม้รูปร่างมันอาจจะดูไม่ค่อยน่ากินสักเท่าไหร่
แต่เรื่องรสชาติและคุณค่าทางโภชนาการ
บอกได้เลยว่าจัดเต็มแบบสุดๆ
ซึ่งสาหร่ายเตาคนทางภาคเหนือ
จะนิยมนำมาทำเป็นเมนูเจียวเต้า
คือนำสาหร่ายไปผัดกับน้ำมันกระเทียมและพริกแห้ง
ก่อนจะปรุงรสตามชอบเพียงเท่านี้
เราก็จะได้เมนูเจียวเตาแสนอร่อย
มาทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนแล้วล่ะครับ
มาต่อกันที่เมนูเด็ดจากสาหร่ายจานสุดท้าย
กับสาหร่ายเส้นผมต้มจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บ
มีใครรู้จักไอ้สีดำๆนี้บ้างหรือเปล่าตอกติ๊กเฉลยแล้วค่ะ
นั่นก็คือเส้นผมข้างบ้านหลอก

แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าสาหร่ายอะไร

ว้าวดูแล้วมันน่าอร่อยนะพี่บ่าว
อยากขอกินสักคำได้ไหมนี้
เมนูเด็ดที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่
ก็คือเมนูสาหร่ายเส้นผม
ต้มจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บนั่นเอง
โดยสาหร่ายชนิดนี้มีลักษณะคล้ายเส้นผม
มีเส้นเรียวเล็กและจับตัวเป็นก้อน
ถึงรูปรักจะดูน่ากลัว
แต่รสชาติและคุณค่าทางโภชนาการ
บอกได้เลยว่ามีเยอะมาก
คนจะนิยมนำสาหร่ายชนิดนี้มาทำการต้มให้สุก
เพื่อกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บหรือไม่
ก็จะนำไปประกอบทำเป็นเมนูยำ
เพื่อความแซ่บซีดกินกัน
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของเมนูเด็ดจากสาหร่ายสุดแปลก
ที่เรานำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ